อยู่ที่เรื่องของน้ำท่วมทางภาคใต้นะครับตอนนี้โรงพยาบาลบางสะพานก็กำลังฟื้นฟูเพื่อให้สามารถกลับมา
เปิดให้บริการเต็มรูปแบบได้อีกครั้งแต่ว่าพื้นที่โดยรอบนั้นยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอารยาโพจารายงานสดจากโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะโรงพยาบาลบางสะพานนั้นกำลังรอวันที่จะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะคะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เองรวมถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลเองก็บอกว่าตอนนี้กำลังใจนั้นเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ว่าสภาพในโรงพยาบาลนะคะรวมถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบางสะพานนั้น
จะยังกลับคืนสู่สภาพปกติแบบไม่เต็มร้อยนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองนั้นนะคะ
บอกว่าตอนนี้กำลังใจในการที่จะให้บริการกับประชาชนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลบางสะพานนั้น
เต็มที่และเต็มเปี่ยมด้วยค่ะถึงแม้ว่าบ้านพักของตัวเองนั้นนะคะ
จะยังดำเนินการเสร็จไม่เรียบร้อยบางหลังนั้นเสื้อผ้า
รวมถึงชุดต่างที่จะใช้นั้นบางคนนั้นเหลือเพียงแค่ชุดหรือสองชุดเท่านั้นค่ะ
ขณะที่รอบโรงพยาบาลนั้นยังคงมีการปรับปรุงรวมถึงดำเนินการ เก็บกวาดทำความสะอาด
โดยทางกองบินห้าที่ประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะขณะที่โรงพยาบาลเองณตอนนี้ค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้เต็มรูปแบบนะคะเนื่องจากว่าผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
รวมถึงผู้ป่วยหนักนั้นยังต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพมากกว่าค่ะ
ในขณะเดียวกันที่นี่ยังเปิดให้บริการแบบผู้ป่วยนอกนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่สังเกตอาการนั้น
ก็จะให้พักค้างคืนอยู่ที่นี่ค่ะเนื่องจากว่ามีห้องไม่เพียงพอค่ะ
ใช่ครับตอนนี้เป็นผู้ป่วยนอกทั้งหมดจะมาตรวจรวมกันครับผมเพราะว่าเพื่อให้อำนวยความสะดวกก่อนครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับผมก็เลยยังให้เจ้าหน้าที่ใช้รวมกันแล้วก็มาช่วยกันตรวจครับ
แต่ว่าถ้าเกิดผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลชั่วคราวในระยะสั้นเช่น หนึ่งถึงสอง วัน
เราจะมีตึกผู้ป่วยอีกห้องหนึ่งครับตอนนี้เป็นตึกชั้นสี่ครับผม
เป็นให้นอนสังเกตอาการไว้ก่อนครับผม
อย่างตอนนี้คนผู้ป่วยที่เป็นเคสฉุกเฉินเคสหนักเนี่ยเรารับกลับมาหรือยังคะ
ยังครับผมก็จะมีแต่ส่งไปให้โรงพยาบาลที่มีศักยภาพมากกว่า

ตอนนี้โรงพยาบาลบางสะพานรับได้แต่เฉพาะผู้ป่วยแบบไหนคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยที่อาการไม่หนักมากครับเช่นท้องเสียเป็นหวัดไข้หวัดอ่อนเพลียอะไรพวกนี้ครับ
ยังพอรับได้ครับผมแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤต
เราจะส่งต่อโรงพยาบาลอื่นครับ

เพราะว่าวอร์ดที่เรามีประมาณหกเจ็ดวอร์ด
ตอนนี้เราเหลือแค่ไม่มีวอร์ดเลยเราเป็นนอนสังเกตอาการอย่างเดียวครับผม
ก็เป็นแล้วก็ตรวจผู้ป่วยนอกห้องผ่าตัดทำงานไม่ได้ครับผม

สามสิบไม่เกินสามสิบนะครับ ขวัญกำลังใจของทั้งคุณหมอเองเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองตอนนี้เป็นยังไงคะ
ตอนนี้คิดว่าดีขึ้นเยอะครับผม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนคิดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ทำงานเป็นเหมือนบ้าน
เขาก็อยากให้บ้านเขากลับมาเร็วที่สุดครับ
เขาก็สู้กันเต็มที่ครับไม่ไม่ถอยครับผม
ค่ะกำลังใจที่ส่งตรงมายังโรงพยาบาลบางสะพาน
ให้กับทางคุณหมอเองพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตอนนี้
เรียกได้ว่ามีอย่างเต็มเปี่ยมและเต็มที่ด้วยนะคะ

ต้องรอคอยเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
โรงพยาบาลบางสะพานถึงจะกลับมาให้บริการได้ตามปกติค่ะ

โรงพยาบาลบางสะพานเองก็จะให้การต้อนรับคุณตูนบอดี้แลม

รวมถึงองค์คมนตรีที่จะเดินทางมาให้กำลังใจ
และมอบถุงพระราชทานของราชการที่สิบ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่อำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอบางสะพานประจวบคีรีคันค่ะ